ทุกผู้ชมครับมี พ่อของนักศึกษาปวชชั้นปีหนึ่งย่านลำลูกกาปฐุมธานีนะฮะ
เขาก็ไปร้องขอความเป็นธรรมด้านคดีความ
เพราะว่าลูกชายวัยสิบหกปีของเขาเนี่ยถูกคนตามมาไล่ยิงจนเสียชีวิตนะฮะ
แล้วปรากฏว่าคดีไม่คืบหน้านะครับท่านผู้ชมครับยังจับคนก่อเหตุไม่ได้เลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับที่ปฐุมธานีนะครับ
โดยวันนี้นายถนอมศักดิ์พานทองอายุสี่สิบสองปี
ได้เข้าพบ พันธุ์ตำรวจโทสาคอนเจิมขุนทศ
รองภูมิกับการสอบสวนสพลำลูกกา
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็มาสอบถามความคืบหน้าคดีที่ลูกชาย
อายุสิบหกปีนะครับเป็นนักศึกษาชั้นปวช.
หนึ่งของโรงเรียนช่างฝีมือแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
ถูกกลุ่มวัยรุ่นไล่ยิงขณะขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน
ที่ปากซอยชีกันแสงถนนลำลูกกาธัญบุรี
กระสุนเข้าที่หัวไหล่ด้านซ้ายทะลุกรามฝังใน
หัสเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งของวันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วคดียังจับคนร้ายไม่ได้
ซึ่งจุดเกิดเหตุห่างจากบ้านของคนเจ็บแค่สองร้อยเมตรห้าทุ่มครึ่ง
วันที่สิบแปดขี่จักรยานยนต์จะถึงบ้านอยู่แล้ว
พ่อกับแม่ของน้องที่บาดเจ็บบอกว่า
ช่วงเวลาตอนนั้นก็คือห้าทุ่มครึ่งเกือบเที่ยงคืน
วันเกิดเหตุลูกชายขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน
แล้วก็ตะโกนบอกว่าถูกยิง

พบว่าลูกชายมีเลือดไหลเต็มตัว
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

หลังจากที่แพทย์ช่วยเหลือแล้วก็พอที่จะให้ข้อมูลได้
ลูกชายบอกว่ามีวัยรุ่นประมาณสิบคนมาดักรออยู่ที่หน้าปากทางเข้าบ้าน
พอขี่จักรยานยนต์เข้าซอยวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ใช้ปืนยิงใส่เลย
ด้วยความตกใจเขาก็รีบขี่รถกลับบ้าน
ซึ่งพ่อกับแม่ยืนยันว่าที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับ
ตอนนี้ก็เลยเดาไม่ได้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
แล้วก็คาดว่าคนก่อเหตุไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่
เสียงมอไซค์ เข้ามากันเยอะครับหลายคันครับ ผมนั่งคุยกันอยู่นั่งเล่นนั่งอะไรกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงปืน จะยิงประมาณสองสองเที่ยวอะ ใช่ ชุดแรกก็ยิงประมาณ สามนัดได้ แล้วพอสักแป๊บหนึ่งก็ได้ยินเสียงมอไซค์ยิงแล้วก็ยิงอีกประมาณสี่ห้า อ๋อยิงสองเที่ยว อืม
ญาติของคนเจ็บเขาก็ยืนยันนะฮะ

เขาบอกเขาก็ถามหลานแล้วว่า
ตกลงมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า

ทางคนเจ็บเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มีปัญหากับใคร

เคยมีคู่อลิไหมไม่ถูกกับใครไหม

เขาไม่เคยมีเรื่องกับใครต้องรอให้มันตอบ

มีเรื่องแล้วไม่กล้าพูดอย่างเงี้แต่ไปมีเรื่องอย่างเงี้

ตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ส่วนคนเจ็บยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ

เอากระสุนออกจากกรามเรียบร้อยแล้วตอนนี้ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องของ